มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ถือกันเป็นพี่เป็นน้องด้วยแต่เพราะการกระทำหน้าที่ของตัวเขาเนี่ยทำให้คู่กรณีไม่พอใจค่ะ
ไปออกรายการรายการนึงนั่นแหละที่พี่หนุ่มเป็นพิธีกร
ล่าสุดค่ะไปเจอพี่เมย์ภรรยาของพี่หนุ่มเนี่ย
ออกมาบอกว่าทราบเรื่องนี้เท่ากับพี่นักข่าวทุกคนเลย
เพราะว่าคุณสามีเองเนี่ยไม่ได้มาปรึกษาอะไรเลยค่ะ
เนื่องจากว่าคงไม่อยากจะรบกวนครอบครัวนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าพี่หนุ่มเองไม่ท้อในสายอาชีพนี้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ตัวคุณหนุ่มเองมีความตั้งใจค่ะ
ซึ่งเมย์บอกว่าพร้อมให้กำลังใจสามีเต็มที่ค่ะ

พี่หนุ่มเนี่ยตอนนี้เขา ตัดสินใจที่จะมาทำหน้าที่อาชีพคือนักข่าว

มันไม่ได้เป็นตัวเขานำเสนอแบบความคิดเห็นของเขา
แต่มันเป็นการผ่านจากบุคคลหนึ่งสู่อีกบุคคลหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไม่เข้าใจแล้วก็มาฟ้อง
มันก็แค่รู้สึกว่าคุณควรจะ ให้หน้าที่ความเป็นสื่อมวลชน

ถ้าพี่หนุ่มตัดสินใจแล้วนั่นคือเขามั่นใจแล้วก็ยืนหยัดที่จะทำต่อค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาแบบลังเลก็ไม่ทำแต่แรก
แต่ก็ยอมรับว่าเขาตัดสินใจแบบก่อนเขาตัดสินใจเขาก็ถาม
มีถามเหมือนกันว่าเขาควรที่จะทำตรงนี้ดีไหม
เพราะเขาไม่ได้มีต้นทุนทางด้านเป็นผู้ประกาศข่าวมาก่อน
แต่ว่าเขามีแต่ความตั้งใจที่ทำจริง
เองเขาก็ยังยืนยันนะว่าถ้าเกิดว่ามีสัมภาษณ์คู่กรณีอีก
เขาก็จะสัมภาษณ์แบบเป็นกลางจะยังไม่เลือกข้างอะไรทั้งนั้น
ก็สัมภาษณ์ตามหน้าที่นักข่าวไปนั่นเองนะคะ

ส่วนประเด็นเรื่องหัวใจของเพื่อนซีนะคะ
อย่างพี่อ้ำพัชรภานั้นพี่เมย์ก็บอกว่าให้ทุกคนลุ้นนะจ๊ะ
เพราะว่าวันวาเลนไทยนี้พี่อ้ำเนี่ยคงจะหัวใจหวานฉ่ำแล้ว
ฉายาขึ้นคานอะไรนะคงไม่ได้ใช้แล้วละมั้งปีนี้นะคะ

ก็ยังแอบเออแหมทำเป็นพูด
ไม่เฉาแหมทำเป็นแบบอวดเพื่อนวาเลนไทยก็คงไม่เฉาแหม
อยากจะดูเหมือนกัน วาเลนไทยจะเสาไม่เสา
ก็รอดูวาเลนไทน์ปีนี้กันนะคะว่าว่าจะเฉาไหมเฉาหรือเดินต่อ หนุ่มผู้โชคดีก็ไฮโซโพกนะคะคนที่ เป็นข่าวเนี่ยแหละค่ะที่แบบเซอร์ไพรส์ตามที่ ต่าง ๆ ใช่ นะคะ อืม ค่ะ แล้วก็ดู คุณแม่เราเปิดตัว มากขึ้น นะพี่ อ้ำเนี่ยก็ดูเดิน หน้าเต็มที่อยู่เหมือนกัน